มันมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น ค่ะ
เขาเถียงกันเรื่องตัดผมแล้วไม่ได้ทรงที่ต้องการ อืม
สุดท้ายเจ้าของร้านตัดผมเนี่ยแทงลูกค้าเสียชีวิตไปสองศพ
มีคลิปเหตุการณ์ตอนที่ผู้ตายฝั่งลูกค้านะ
เขายืนโต้เถียงกับเจ้าของร้าน เรื่องทรงผมเรื่องอะไรพวกนี้นี่แหละ
แล้วเขาถ่ายคลิปอยู่เนี่ยนะฮะสุดท้ายเนี่ยถูกแทงนะฮะ ค่ะ
ไปดูวินาทีวินาทีที่เกิดเหตุกันนะครับ
อย่างนี้อะ ไม่ได้ประจานยังไงเขารู้กันทั้งโลตัสอะ ใครประจานหนูยังไม่ได้ประจานอะไรเลยเอ้า ใครเป็น ไม่ผมยังไม่ได้ประจาน ผมยังไม่ได้ประจาน เดี๋ยวก่อนพี่ฟังก่อน กันดิ หมดเป็นล้านอะ เอาสิพี่ขู่หนู อ้าวไม่ขู่ ไม่ขู่ ไม่ขู่ กูไม่ขู่ นี่ฮะ เมื่อกี้เห็นจังหวะแวบหนึ่งที่มีด เข้าไปเลยนะ ไม่ได้ประจาน ใช่ครับ
ฝ่ายผู้หญิงที่เป็นลูกค้าเนี่ยคาดว่าคงจะตั้งใจอัดคลิปเพื่อบันทึกเสียงหรือเปล่า

อีกคนนึง สุดท้ายเสียชีวิตสองคนนะ ค่ะ ทั้งคู่เลย

นี่เป็นร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งนะครับ
นายประสาทร่างใหญ่อายุห้าสิบเอ็ดปี

ที่เขามาตำหนิมาต่อว่าเรื่องตัดผมแล้วผมเขามันสั้นเกินไปไม่ถูกทรง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายสองที่ผ่านมานะครับ
ร้านเสริมสวยในห้างที่จังหวัดปฐุมธานีที่อำเภอเมือง
เป็นหน้าร้านนะที่เขายืนโต้เถียงกันอยู่
นี่ฮะสองศพสามีภรรยา
นางสาววลิสลาวิมูลรักชาติชื่อเล่นชื่อนกอายุสี่สิบเอ็ดปี
กับนายวีรพงศ์พุ่มพลึกชื่อเล่นชื่อป๊อปอายุสี่สิบปี

ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งพยายามจะปั๊มหัวใจช่วยชีวิต

ตอนที่ถูกแทงตอนแรกเนี่ยยังบาดเจ็บสาหัสกันอยู่
ฝ่ายของนางสาวลิสลาฝ่ายภรรยาเนี่ยถูกแทงด้วยมีดเข้าใต้ราวนมซ้ายนะฮะหนึ่งแผล
ฝ่ายสามีนายวีรพงศ์ถูกแทงด้วยมีดเข้าลำคอ หนึ่งแผลโอ้โห
จุดแต่ละจุดอันตรายทั้งสองจุดเลยอะค่ะ
อย่างฝ่ายหญิงนี่เขาเป็นนักแสดงตัวประกอบด้วยนะ
จะเล่นพวกละครสั้นอะไรพวกนี้
ที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือสามีภรรยาคู่นี้ที่มาที่ร้านเสริมสวยที่เขามาตัดผมเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ย
แล้วมีปัญหากับเจ้าของร้านเนี่ย
วันนี้พาลูกสาวอายุเจ็ดขวบมาด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาลูกสาววัยเจ็ดขวบนะฮะ
หลังเกิดเหตุ คนที่อยู่แถวนั้น ก็ต้องมาปลอบใจเด็กกัน
เพราะภาพมันโหดร้ายเหลือเกินที่ เห็นพ่อกับแม่ถูกแทง ค่ะ
คนก่อเหตุ หลังก่อเหตุเนี่ย หลบหนีไปนะครับ
ตอนนี้ยังตามตัวอยู่ นี่คือนายประสาทนะฮะเจ้าของร้านเสริมสวยวัยห้าสิบเอ็ดปี
สองสามีภรรยาที่เป็นลูกค้าจนเสียชีวิต
ช่างเสริมสวยในร้านเล่าว่าอย่างนี้ครับ
เมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยวลิศลา หนึ่งในผู้เสียชีวิต ซึ่งเขาเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้ว
มาตัดผมที่ร้าน เขามีทรงเขาบอกเขาตัดทรงตามแบบที่ให้เลือก
มีช่างคนหนึ่งของร้านตัดให้พอตัดเสร็จ เธอไม่พอใจ
บอกว่ามันสั้นเกินไป ทางร้านก็พยายามขอโทษ
แล้วก็แนะนำว่าเออถ้าเกิดไม่พอใจเนี่ยเดี๋ยวมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ปทุมธานี
สาขานั้นไหม วันรุ่งขึ้นวลิสลาเธอก็ไปสาขาที่ปฐุมธานี
ก็คือที่เกิดเหตุนี่แหละ เพื่อให้ทางสาขานี้เขาทำการแก้ไขทรงใหม่
พอแก้ไขทรงให้เสร็จก็ยังไม่พอใจอีก อันนี้อันนี้ช่างที่ร้านเขาเขากล่าวอ้างมาอย่างนี้นะ ค่ะ
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายทั้งสองเขาด้วยเพราะเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว
แต่ว่าทางช่างที่ร้านเนี่ยบอกว่าพอไปแก้ทรงใหม่ที่ร้านที่เกิดเหตุที่สาขาปฐุมธานี
ก็ยังไม่พอใจอีกนะก็เลยมีการโทรศัพท์ไปหานายประสาทที่เป็นเจ้าของร้าน
เพื่อจะบอกเรื่องทรงผมที่ตัดออกมาแล้วมันไม่ใช่ทรงที่เธออยากได้มันสั้นเกินไป
บ่ายวันนี้ นะฮะ ก็เลยนัดเจอเจ้าของร้านที่สาขาที่ปทุมธานี
คุณวริสลาก็มากับสามีแล้วก็พาลูกสาวอายุเจ็ดขวบมาด้วยมาถึงก็มาคุยกับนายประสาทเจ้าของร้าน
แล้วก็ตามคลิปนี้เลยฮะ เกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้น นายประสาทก็เหมือนกับบอกว่า
เอาเขาไปวิจงวิจารณ์เอาเขาไปประจาน นี่ฮะ คุยกันไปคุยกันมาเนี่ย
นายประสาทชักมีดพกที่พกติดตัวมา แทงเข้าหน้าอกนางสาววลิสลาเลย
สามีอยู่แถวนั้นก็คือนายวีรพงศ์ก็เลยพุ่งเข้ามาช่วยภรรยา
ค่ะ ถูกแทงเข้าคออีกคนนึง แล้วนายประสาทก็วิ่งออกไปทางหน้าห้าง
แล้วนั่งแท็กซี่หลบหนีไป เอาฟังเสียงทางช่างเสริมสวยในร้านหน่อยนะครับ
ที่เขาเห็นเหตุการณ์ พูดให้โมโหอะไรประมาณนี้คือว่าถ้าไม่ได้อย่างนี้ฉันจะฟ้องนะถ้าไม่ได้อย่างนี้ฉันจะฟ้องอย่าง
เจ้าของร้านเจ้าของร้านเสริมสวยที่เราเรียกพ่อเนี่ยนะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับ พ่อ ของ นางสาวว ลิศลา ก็มาที่ที่เกิด เหตุนะครับท่านผู้ชมครับพูดให้ มึงโมโหอะไรประมาณ นี้แบบว่าพูดหน้า อย่างนี้ ฉันจะฟ้อง
คุณพ่ออายุ๖๐แล้วชื่อชูชาตินี่ฮะพ่อบอกว่าผู้ตายทั้งสองเป็นลูกสาวกับลูกเขย
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นนักแสดงตัวประกอบเล่นละครอยู่หลายเรื่อง นะ
อย่างลูกสาวก็จะเล่นพวกละครสั้น ส่วนลูกเขยก็เป็นโค้ชเทรนเนอร์ฟิตเนสด้วย
สาเหตุเท่าที่ทราบเนี่ย คุณพ่อบอกเอาไว้เหมือนกันนะฮะเอาลองฟังคุณพ่อก่อนนะครับ
คือทำผม ออกมาแล้วมันไม่ถูกมันไม่ตามตามสเปค เขาบอกว่าให้เอาเอาตามนี้ใช่ไหมครับเอาเขาจะชี้รูปให้ดูแต่
แต่ทางเขาก็มัวแต่ทำงานเกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ อีกทีเขาก็ตัดปุ๊บ
เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เขาว่าทำไมตัดท่านขนาดนี้ฉันบอกว่าเอาทรงนี้
ร้านบอกโอ้ยขอโทษครับเพราะว่าเดี๋ยวจะแก้ให้ใหม่บอกแก้ยังไงมันสั้นขนาดนี้
เขาก็เลยบอกเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวจะยืดให้ตรงมันจะได้ยาวไปหน่อย
บอกโอ้ยฉันไม่เคยไว้ผมสั้นอะไรเงี้ยครับ ก็เหตุแค่นี้นะครับ อืม
แล้วทางลูกจ้างเขาก็เลยโทรไปบอกเจ้าของร้าน เจ้าของร้านบอกอ๋อยืดได้แต่จะต้องเสียเงิน อืม
อ้าว ลูกน้องคุณบอกว่าจะยืดให้ฟรีผมฉันก็เสียเนี่ยฉันไม่ได้เอาทรงนี้
เขาบอกว่า เลยสามีเขาก็เลยแย่งโทรศัพท์มาคุยมาที่ลูกเราอะเนาะ
เพราะว่า เขาอยู่อีกคนละที่ใช่ไหมครับ เขาก็บอกว่า พวก อืม ครับผม
มึงเนี่ยนะกูรู้ว่าพวกมึงอะไม่มีเงินจ่ายหรอกสองล้านสี่มึงคิดจะมาทำแบบนี้ก็แบ็ค
คือว่ากูเจอมาหลายรายแล้วเขาว่าอย่างนี้
นี่ที่ทางลูกสาวเขาเล่าให้กับคุณพ่อฟังเอาไว้นะฮะ ที่คุณพ่อบอกนะครับ ค่ะ
บอกว่าลูกสาวมาตัดผมที่ร้านแล้วทรงไม่ถูกใจต้องการแก้ไขแก้ไขแล้วก็ไม่ถูกใจ
ก็เลยมีปากเสียงกับเจ้าของร้าน เจ้าของร้านเนี่ยตอนที่คุยกันทางโทรศัพท์เนี่ย
ยังกล่าวอาฆาตลูกเอาไว้ บอกว่าถ้าเกิดไปร้องเรียนที่ไหนนะ
ไม่ว่าจะเป็นสคบหรือว่าห้างก็แล้วแต่เนี่ย เดี๋ยวจะเจอดี
วันนี้ลูกสาวกับลูกเขยก็เลยมาที่ร้านเลยคุณพ่อบอกเพราะว่าถูกขู่ฆ่าแบบนี้
จะเจอดีอะไรอย่างนี้นะฮะแต่มาถึงเนี่ยพอคุยกันเนี่ยคุยกันไปคุยกันมา
โอ้โหเจ้าของร้านเนี่ยอย่างในคลิปที่ได้ยินเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้ขู่นะเขาเอาจริง

แสดงว่าตั้งใจมาเลยนะเพราะพกมีดมาเลยนะ

เพราะรู้อยู่แล้วว่าลูกค้าที่เขาไม่พอใจเรื่องทรงผมเนี่ยจะมาคุยจะมาเคลียร์

เนี่ยคุณวริสลาบอกพี่ขู่หนูเหรอ
เลยนะฮะ แล้วก็วิ่งออกไปหน้าห้างโบกแท็กซี่แล้วก็หนีหายไปเลยนะครับล่าสุดตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตเจ้าของพื้นที่บอกว่า นายประสาทเนี่ย ติดต่อมาว่าจะเข้ามอบตัวนะฮะแต่ไม่
มาช่วยลำเลียงศพออกจากพื้นที่ที่เกิดเหตุนะฮะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้น เสียชีวิตไปสองศพนะครับ ค่ะ อืม
คุณผู้ชมช่วงหน้ามาอีกแล้วค่ะ งานแต่งที่